ก็นี่ไงผมก็ถึงบอกดูที่เรื่องอย่างนี้มันยังเกิดในพศนี้ดูสิครับใครเป็นคนสั่ง คนแรก อ่าสั่งมาด้วยเหตุผลอะไร
ที่แล้วเนี่ยนะครับผม ไปตามเรื่องนะครับ เอ่อที่จอมบึงนะครับ ที่จอมบึง เอ่อเอ่อขอโทษทีครับที่สวนพึ่งนะครับ คดีของคุณครับ ฮะ ที่สวนพึ่งสวนพึ่ง

สอบสวนเนี่ยผู้กองประดิษฐ์เนี่ย แกก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งผมก็เข้าไปเห็นหน้าแก
แล้วผมก็เห็นหน้าแกไม่ค่อยดีเลย ไหนผมขอดูที่ว่าความคืบหน้า
ของการ ดำเนินคดีเป็นไงสืบสวนสอบสวนไปถึงไหน ครับ
แกก็แอมแอมบอกว่าสำนวนไม่อยู่ครับบอกเอ้า
สำนวนไปไหนอะ ผู้กองเป็นเจ้าของสำนวนเนี่ย เออเออ
ส่วนกลางเขามาเอาไปแล้วครับเอ้ยเขามาเอาไปได้ยังไง เออ
หน้าที่ของผู้กองก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบสินะ
ตามปวิอาญาเนี่ยผู้กอง นาคเต็มที่อยู่แล้วเนี่ย อ่า ครับ
ก็บอกว่าเขาให้เอาไปเขาจะไปประมวลเรื่อง
ผมบอกว่าแล้วประมวลเรื่องได้ยังไงมันยังไม่เสร็จ
เขามีสิทธิ์อะไร ตามกฎหมายเนี่ยตามปวิอาญาผู้กองเท่านั้นนะ
เป็นคนรับผิดชอบนะครับ แล้วก็เขาไม่มีการตั้งคณะพนักงานสอบสวน
เออเขาให้ผู้กองทำเป็นหลักนะ เออไม่มีการตั้งคณะพนักงานสอบสวน ครับ
จากส่วนกลางมาช่วยมาเกี่ยวข้องอะไร นะครับ แล้วก็ถามไปถามมา ครับ
ไหนอะขอดูหลักฐานสิ ดูหนังสือที่ว่าที่เขามาขอ อ่า อืม
ให้เอาไปส่วนกลางบอกไม่มีครับเอ้า ไม่มีได้ไงอะ
เขาสั่งการด้วยวาจาเอ้ายิ่งไปกันใหญ่เลยเฮ้ยเรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่
เรื่องการสั่งการด้วยวาจาถ้าสั่งการด้วยวาจาเช่นผู้บังคับบัญชา
สั่งให้ผู้กองประดิษฐ์นะไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
กลับไม่อยู่นะอ้างว่าไป ข้างนอกนะครับ
รองภาสกรก็รับแต่โทรศัพท์แล้วก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง
ตอบแต่เพียงว่า ผมไม่ทราบนะครับ
มาทราบตอนหลังล่าสุดเมื่อวันสองวันมานี้เองเนี่ยนะครับ
พยายามโทรจี้ ก็บอกว่า ทางภาคเจ็ดเนี่ยนะครับ
ส่งเข้าส่วนกลางตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกุมภา ครับ
พึ่งเนี่ยส่งให้ภาคเจ็ดตั้งแต่วันที่สิบกุมภา
วันรุ่งขึ้นสิบเอ็ดกุมภาเนี่ย ภาคเจ็ดทำหนังสือนะครับ
ส่งเข้าส่วนกลางแต่ไม่บอกว่าส่งมาที่หน่วยไหน
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด แต่ เขากระซิบว่าน่าจะมาที่กองกฎหมายและคดี ครับ ฮะ
นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมพยายามโทรนะ
พี่สุภาพตั้งแต่เช้าเนี่ย ผมพยายามโทรนะครับ นะ
เข้ายังห้องของผู้กำกับนะครับชยากรไม่มีใครรับเลยนะ โอ้
โทรเข้าห้องของรองผู้บัญชาการนะครับ พันตำรวจเอกลาภ
ก็ไม่มีใครรับเลยดูได้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่มีคนรับโทรศัพท์ นะครับสำนักงานกฎหมายและการอืมอืมฮะ
ผมก็เลยโทรไปที่กองอำนวยการเจ็ด สำนักการแอร์
กองบัญชาการสอบสวนกลางครับ ไปถามสารวัตรไพลิน ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องทั้งสองเรื่องเนี่ยนะครับ
ตอนเดือนธันวาเนี่ยทั้งสองเรื่องเนี่ย
ก็ถูกเอามาดองไว้ที่กองกองอำนวยการเจ็ด ทั้ง ฮะ
สารวัตรไพรินแกบอกว่าไม่มีครับไม่มี
ผมยังไม่เห็นเรื่องเลยเอาตายแล้วเว้ยเฮ้ย เรื่องที่เคยมาถึงกองบัญชาการสอบสวนกลางก็ไม่มา แล้ว
ตอนนี้เรื่องไปอยู่ที่ไหนกองกฎหมายและคดีไม่ยอมรับโทรศัพท์ผม เนี่ยพี่สุภาพดูแล้วกัน
เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยดูสิครับ แล้วถ้าเกิดสำนวนมันหายไปทำไงล่ะครับเนี่ย
เรื่องนี้นะผมว่ามันมีการวางแผนกันตั้งแต่ต้นนะพี่ สุภาพ มีที่ไหนเนี่ยไปให้ผู้กองแก่ๆเป็นคนรับผิดชอบสำนวนสำคัญขนาดนี้ครับ
อืม ตำรวจ ที่ ยังรับราชการอีกหลายๆปีไม่มีใครยอมรับเผือกร้อนเรื่องนี้เลยนะ กลัวกันหมด ครับ
ดูสิ แล้วมาให้ผู้กองแก่ๆรับผิดชอบแล้วแกก็ตั้งหน้าตั้งตาทำเต็มที่แล้วมาดึงของแกไปอีกเออ เออ
ดูสิครับแล้วเอาเข้ามากรุงเทพก็ไม่รู้ด้วยหน่วยงานไหนรับผิดชอบตอนนี้ไปอยู่ที่หน่วยงานไหน ไม่มีใครรับผิดชอบเลยหายหัวกันหมด นะครับ